เอาล่ะสัญชาติยานของความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
ลูกเนี่ยนะอะไรก็ตามที่จะเป็นอันตรายนะต้องรีบปัดรีบป้อง
คุณพ่อคนนี้วัยทายาทครับ
ดูไม่ทันใช่ไหม ดูไม่ทันใช่ไหมว่า ตัวอะไรอะไรอะพี่ เบิร์ต

พ่อก็นั่งเล่นมือถืออยู่บนที่นอนลูกก็นั่งอยู่ข้างหลัง
นี่แหละครับตะขาบมันมาตอนแรกพ่อก็ยังไม่เห็นนะพ่อยังไม่เห็นนะ
เอ๊ะอะไรแว๊บที่หางตาว่าเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหคว้าลูกเอาไว้ได้ทันครับ
ชาวเน็ตเข้ามาชมคลิปนี้บอกว่านี่แหละคือสัญชาติยานความเป็นพ่อมาเต็มสุดยอดจริง
บางคนบอกไวมากพ่อสุดยอดมากนะครับ บางคนบอกว่าคุณพ่อสติดีมากรีบดึงลูกออกมาสุดยอดสัมผัสล้ำเลิศครับ